ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าขนลุกสำหรับหลายคน

เห็นภาพเมื่อสักครู่แล้วไงคนลุกมาก
ให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกันกับคุณทัศนัยนะ
ที่วัดเจดีที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาจะมีไม้แกะสลักเป็นรูปเด็กชาย
เขาเรียกกันว่าไอ้ไข่หรือว่าตาไข่
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาให้ความเคารพนับถือมากนะคะ
มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยไปไหว้สักการะไอ้ไข่
แล้วอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายที่ครอบครัวนี้พาไปด้วยไปดูค่ะ มันเกิดเป็นวันนี้ไหม

หลานชายตัวน้อยที่ไปด้วยกันกับครอบครัวเนี่ยค่ะ
อยู่ก็เดินแยกออกมาแล้วก็มารำมโนราแบบนี้

ใครเรียกเท่าไรบอกกลับบ้านหรืออะไรไง
ถ้าใครไปดึงบอกว่ากลับพอได้แล้วอย่างนี้ให้หยุดรำอะ
สะบัดหน้ามาสะบัดมือออกแล้วก็แสดงอาการโกรธอย่างเห็นได้ชัด

อันนี้ก็คือตาไข่หรือไอ้ไข่ที่เขาว่ากันนะ
ทีมข่าวเนี่ยได้รายละเอียดจากผู้ชายคนที่โพสต์คลิปนี้บอกว่า
ไปกันกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนหลายคนเลย
สักการะไอ้ไข่ที่วัดเจดีนี่แหละ
กว่าจะเรียบร้อยเสร็จกันเนี่ยหกโมงเย็น
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยหัดหรือรำมโนรามาก่อนเนี่ยอยู่
ก็ลุกขึ้นยืนฟึ๊บขึ้นมากลางวงแล้วก็เดินออกไปรำกลางลานวัดเอาดื้อ
ทางคณะก็พยายามบอกให้หยุดพอแล้วอย่ามาแกล้งกัน
ก็ไม่หยุดก็ต้องปล่อยให้รำไปจนผ่านไปเวลาพักใหญ่ค่ะ
ก็เลยแทนที่จะพูดกับหลานหันไปบอกกับไอ้ไข่แทนบอกว่า
เรามาดีนะมากราบมาไหว้
สงสารเด็กเถอะต้องกลับบ้านต้องกินข้าวกินปลา

หลานก็หยุดรำยืนนิ่งหลับตา

เขาก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อนะแล้วแต่ใครเชื่อก็เชื่อ
ใครมีอย่างอื่นมาอธิบายก็อธิบายกันไปไม่ว่ากันไม่ก้าวไก่กันเรื่องนี้
ทีนี้ไปดูตำนานที่เขาเล่าขานถึงไอ้ไข่หรือตาไข่กันหน่อยนะคะ
ไอ้ไข่หรือตาไข่แห่งวัดเจดีเนี่ยเขาบอกว่ามีวิญญาณสถิตอยู่
ก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในภาคใต้เชื่อกันว่าขอได้ไหว้รับ
ใครมาบนบานสารกล่าวอะไรโดยเฉพาะเรื่องโชคเรื่องลาบค้าขาย
ส่วนใหญ่ไอ้ไข่ให้หมดไม่เคยพลาด
พอสมหวังในคำขอแล้วทุกคนก็มักจะนำขนมเปี๊ยะ
น้ำแดงชุดทหารตำรวจรูปปั้นไก่ชนหนังสติ๊ก
แล้วก็ของเล่นต่างนานามาแก้บน
เขาเชื่อกันว่าไอ้ไข่เนี่ยนะเป็นวิญญาณเด็ก
ที่ติดตามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงปู่ทวดมาถึงสถานที่แถวนี้
เห็นว่ามีทรัพย์สมบัติแล้วก็ศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก
ก็เลยสั่งไอ้ไข่บอกว่าให้สิงสถิตอยู่ที่นี่นะ
เพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติในบริเวณนี้นั่นเอง
คนที่ไปก็ชอบไปกราบไหว้ขอพร

ก็เลยปากต่อปากแล้วก็กลับไปใหม่นะครับนะ